สภาพอากาศที่ปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ

มีทั้งหมอกมีทั้งฝุ่นเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าขณะนี้เอง
อากาศในเมืองไหนของเราเริ่มมีการกระจายตัว
มีการถ่ายเทออกไปตามจุดอื่นนะครับ
จึงทำให้ฝุ่นละอองต่างนั้นกระจายออกไป
ยังพื้นที่อื่นไม่สะสมอยู่ในจุดเดิมเหมือนเดิมนะครับ
นี่คือการพัดของกระแสลมจะสังเกตว่า
ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีกระแสลม
เริ่มพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ก็พัดเอากลุ่มความชื้นกลุ่มหมอกควัน
กลุ่มฝุ่นละอองที่ปกคลุมออกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ประกอบกับลมหนาวหลังจากนี้เป็นต้นไป

คาดการณ์ว่าในช่วงกลางเดือนหน้า
ก็จะเป็นช่วงที่เราจะได้สัมผัสอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง

สังเกตว่านี่เป็นการแผลลงมาที่ทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
จะเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบได้เจอกับลมหนาวเป็นจุดแรกนะครับ
หลังจากนั้นก็จะไปต่อในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
แล้วก็ขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
สังเกตว่ามีการแผลลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแต่ยังไม่แรงมากนักนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะแรงในช่วงกลางเดือนเช่นเดียวกัน
ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นมีอากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยต่างส่งผลอย่างไรบ้าง
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานครับ
จะสังเกตว่าต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศา
ส่วนบริเวณตอนกลางอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศานะครับกรุงเทพมหานคร
วันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับในบริเวณตอนกลาง
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนบนแต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือครับ
สังเกตว่าจากประมาณ สิบเก้า องศาลงมาประมาณ สิบหก องศา
นั่นหมายความว่าใครที่จะขึ้นไปตามยอดดอย
อาจจะได้เจอกับอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะเป็นแบบนี้อีกประมาณ สามสี่ วันหลังจากนั้นจะอุ่นขึ้น
แล้วก็จะเย็นลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือน

พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ